คุณรีมิกซ์แล้วก็คุณเจมส์โคได้ละเมิดนะครับ
สัญญาของทีมแล้วก็เตรียมแถลงถึงข้อเท็จจริงให้ได้ทราบใน
อนาคตนะครับล่าสุดเนี่ย สโมสรนะครับก็พูดถึงความจริงที่
เกิดขึ้นโดยระบุว่านักกีฬาทั้งสี่คนประพฤติตัวไม่ให้เกียรติ
ทางต้นสังกัดไล่ตั้งแต่การเซ็นสัญญา ทับซ้อนกันนะครับกับ
ช่องสตรีมเมอร์ช่องอื่นแล้วก็มีการพาบุคคลที่ไม่ใช่นักกีฬา
มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักในวันที่มีการแข่งขันโอ้โหนักฟุต
บอลยังไม่กล้าเลยนะครับซึ่งสโมสรนะครับไม่ได้อนุญาตในวัน
ที่มีการแข่งขันรวมทั้งสี่คนเนี่ยยังประพฤติตนเหมือนยังสังกัด
อยู่กับทีมเดิมคือทีมเบคอนนะครับคือถ้าคอเกมคงจะทราบดี
สี่คนนี้เนี่ยอดีตก็เคยเล่นอยู่กับทีมเบคอนแล้วก็บุรีรัมย์
สัญญามาดังนั้นสโมสรก็เลยประกาศยกเลิกสัญญากันทั้งสี่
คนแล้วก็ เตรียมนะครับที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจาก
กระทำดังกล่าวซึ่งกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการดำเนินการทางกฎหมายครับ